สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยภัยพิบัติดินโครนถล่มที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะครับ
เกิดขึ้นที่หมู่บ้านบ้านห้วยขาบนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึงแปดศพด้วยกัน
แม้ว่าขณะนี้สถานการณ์จะอยู่ในช่วงของการกู้ภัยกู้ความเสียหาย

แต่ชาวบ้านที่ประสบเหตุบอกว่าไม่สามารถลืมเลือนเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน

นี่คือร่องรอยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ที่ฆ่าชีวิตชาวชุมชนบ้านห้วยขาบอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านไปถึงแปดชีวิต
แม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
และฝ่ายปกครองท้องถิ่นจะใช้เวลาไม่นานในการควบคุมสถานการณ์
แต่นั่นยังคงช้ากว่าเวลาที่ดินโครนจากสรรเขาได้ถล่มลงมา
โดยใช้เวลาในการกวาดทุกสิ่งให้ราบเป็นหน้ากลอง
ภายในระยะเวลาไม่ถึงสองนาที
โดยปกติทุกปีผืนป่าแห่งนี้มักเกิดเหตุดินโคลนถล่มขวางถนนหลวง
สาย หนึ่งสองห้าหก และ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ที่เชื่อมเส้นทางระหว่างอำเภอปัว
อำเภอบ่อเกลือและอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน
แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือเหตุใดดินโครนจึงถล่มใส่ชุมชนแห่งนี้
โดยผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม ประจำจังหวัดแพร่และน่าน
ยอมรับว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติในปีนี้มาเร็วและน่ากลัว
คงเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์มิลลิเมตร ลูกบาศก์ เซนติเมตร

ซึ่ง หน้าดิน ก็ไม่สามารถ
จะอุ้มได้นะครับก็เกิด ดินสไลด์แล้วก็ดินโคนถล่ม
นะครับซึ่งเราก็พยายามจะให้เจ้าหน้าที่คอยเตือนภัย
สังเกตดูทั้งสีของน้ำนะครับสังเกตทั้งปริมาณน้ำฝนต่าง
แล้วก็พร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้ตลอดทุกเมื่อครับ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ระบุว่าจุดที่ดินโคลนถล่มเป็นเพราะฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องกว่าสามวัน
จึงทำให้ดินไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้
และอีกปัจจัยหนึ่งคือจุดเกิดเหตุเป็นทางน้ำไหลผ่าน
หากมองดูที่สรรเขาแล้วจะเห็นร่องน้ำระหว่างจุดที่ดินโคลนถล่มสองฝั่ง
มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นการทำลายขวัญของชาวชุมชนห้วยขาบ
ที่หลังเกิดเหตุบ้านทั้ง หกสิบเอ็ด หลังคาเรือน
ที่รอดพ้นจากภัยพิบัติทางธรรมชาติกลับถูกปิดตาย
ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย
อีกทั้งชาวบ้านรวมตัวกันเพื่อขอให้ผู้ใหญ่บ้าน
ส่งหนังสือไปถึงผู้มีอำนาจในการพิจารณาหาที่อยู่ให้ใหม่ สิ่งที่ชาวบ้านต้องการนะครับหกสิบครัวเรือนนะครับหกสิบครัวเรือนไม่ใช่แค่ผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตเท่านั้นนะครับคือทั้งหมู่บ้านเขาต้องการจะย้ายออก ย้ายออกเพื่อเพื่อความปลอดภัย ในอนาคตนะครับต้องย้ายคือต้องย้ายออกทั้งหมู่บ้านอ่าณตอนนี้คือไม่มีความ
ชาวบ้านไม่กล้าที่จะอยู่นะครับ กลัวเกิดเหตุซ้ำ เดิมทีชุมชนห้วยขาบ
คือชุมชนเล็กที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ หกสิบเอ็ด ครัวเรือนหรือ สองร้อยหกสิบเอ็ด ชีวิต
ทุกคนอยู่กันด้วยความรักใคร่กลมเกลียวประดุษญาติมิตร
สืบทอดที่ดินแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน
และหลังจากนี้ชุมชนห้วยขาบคงไม่มีชาวบ้านอาศัยอยู่อีกต่อไป
เพราะหลังจากภัยพิบัติครั้งนี้ผ่านพ้นไป
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เตรียมย้ายทุกคนให้ไปอยู่ที่แห่งใหม่
เป็นพื้นที่ปลอดภัยและไม่ถูกดินโครนถล่มซ้ำอีกในอนาคต
เพื่อช่วยลบฝันร้ายครั้งนี้ออกไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน